คุณนัทธวุฒิเนี่ยคุณนัทธวุฒิยังคงยืนยันว่า จะรอให้ทุกคนเนี่ย ยุติแยกย้ายให้หมดก่อน

ครับนะฮะคุณภูริพัฒน์ครับสถานการณ์เป็นอย่างไรครับตอนนี้
ตรงนี้อยู่กลุ่มมวลชนนั้นสามารถมาอยู่บริเวณด้านหน้าของ
ป้อมเก็บเงินทางด่วนดินแดงได้เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ
แต่แบบนี้ครับยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
จากทางตำรวจนั้นมีการยิงกระสุนยางสวนกลับออกมา
กระสุนยางแล้วยังยิงแก๊สน้ำตาสวนออกมาด้วยลักษณะที่คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะเป็นหมอกเป็นควันแบบนี้นะฮะกลุ่ม
ชนต้องพากันวิ่งกรูกันออกมาบริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับ เร็ว เร็วเร็ว โทษโทษโทษโทษ ถอยร่นออกมาแล้วนะ

ผมสังเกตเห็นตำรวจเนี่ย
ระดมพากันออกมาจากป้อมเก็บเงิน

ยิงกระสุนยางสวนออกมาใส่กลุ่มมวลชน
ที่พยายามที่จะเข้าไปบริเวณที่

แต่ยังไม่สามารถเข้าไปได้คุณภาคภูมิครับ

ออกมาก่อนทำให้ทีมข่าวเราเนี่ย

ครับ คือถ้าจะไปให้ถึง

พักนายกต้องข้ามถนนตรงนี้ไปก่อน
ใช่ไหมครับข้ามผ่านจุดเก็บเงินทางด่วน

ตำรวจอยู่บริเวณนั้นเยอะมากพอสมควรครับ
และมีการยิงกระสุนแดงออกมาทำให้

เดี๋ยวผมจะพยายามซูมภาพเข้าไปนะฮะ

เห็นอยู่ฮะเห็นอยู่ครับ
เห็นเดินเรียงแถวเข้ามาแล้วฮะ

จะสามารถผลักดันของตำรวจกลับไปได้หรือเปล่านะครับ
แต่ทางตำรวจนั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่า
ยังไม่สามารถที่จะปล่อยบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไปได้
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยใกล้เคียงกับทางค่ายทหาร

รั้วของประตูรั้วของ

ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กันไว้ทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหม
ทั้งวิพาขาออกและขาเข้านะฮะ
ต้องครับทางเจ้าหน้าที่นัดกันไปทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
กลุ่มมวลชนนั้นก็ต้องถอยร่นออกมาคาดว่า

จุดนี้ครับคุณภาคภูมิครับครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ก่อนตรงนี้นะฮะ